วิจารณ์กันแหลกลานเลยนะคะเพราะว่าคลิปที่ออกมาเนี่ย
โอ้โหใครเห็นก็ต้องตกตกใจอะคือเป็นพระพระสงฆ์เลยค่ะ
ห่มจีวอนสีเหลืองเลยประเคนทั้งหมัดทั้งเท้าทั้งเข่า
ทั้งศอกไม่ยั้งเลยใส่เด็กวัด แล้วเขาก็มีข้อมูลออกมาบอก
เด็กวัดคนนี้สติไม่ดีด้วย
หลายคนก็เลยงงว่าโอ้โหเป็นพระเป็นเจ้าทำแบบนี้ก็ว่าแย่อยู่แล้ว
ยังไปทำใส่เด็กวัดที่สติไม่ดี
มันเกิดอะไรกันขึ้นเอาไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
เป็นต้นเรื่องที่แชร์คลิปนี้ออกมา
ความยาวหนึ่งนาทีแต่ก็แหมหนึ่งนาทีก็เกินพอนะคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นในวัดแห่งหนึ่งที่ซอยสวนส้มอำเภอสำโรงใต้

พระลูกวัดรูปหนึ่งค่ะวิ่งไล่ชายเสื้อสีขาว
ที่เป็นเด็กวัดแล้วก็สติไม่ดีด้วย
เพราะเป็นเหตุความรุนแรงแต่ก็คงจะพอเห็นน่ะนะคะ
คือใช้ทั้งเท้าทั้งหมัดกระหน่ำเตะก้านคอแล้วก็ต่อยไม่ยั้ง
ชายเสื้อขาวที่บาดเจ็บเนี่ยยกมือร้องขอบอกว่า
ขอเถอะหยุดหยุดทำร้ายเขาได้ไหมอืม
ทีมข่าวเห็นแบบนี้ลงพื้นที่เลยนะคะไปที่วัดแห่งนี้
ไปเจอกับพระประหลัดอดีศักดิ์รักษาการเจ้าอาวาสค่ะ ท่านก็บอกว่าพระที่ก่อเหตุเนี่ย
เป็นพระจริงนะชื่อว่าพระสาธิตมาสารภาพด้วย
บอกว่าเห็นในเบิร์ตเด็กวัดที่สติไม่ดีคนนั้นน่ะ
นั่งเล่นอยู่กับลูกชายวัยเจ็ดขวบที่กุฏิทั้งคู่เล่นกันไปเล่นกันมา
เกิดมีการยื้อแย่งของเล่นกันค่ะจนลูกอะซึ่งบวชเป็นเนรอะ
เป็นลูกของพระสาธิตเองนะคะ ล้มลงแล้วก็ร้องไห้
พระสาธิตเห็นเหตุการณ์ทนไม่ไหวไงก็เห็นอยู่ตั้งแต่ต้นทนไม่ไหวเลย
ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุนะคะก็มีพระลูกวัดรูปอื่นๆเนี่ยก็เข้ามาระงับเหตุ
ก่อนที่ในเบิร์ตจะกลับไปบ้านแล้วก็ไปบอกคนในครอบครัว
จนเกิดมีการแจ้งความกับตำรวจสภ.สำโรงใต้
เพื่อดำเนินคดีฐานทำร้ายร่างกายนะคะ
ส่วนพระสาธิตหลังเกิดเรื่องก็ได้เก็บของใช้
อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
พร้อมกับลูกอีกสองคนที่บวชเนรภาคฤดูร้อน
ค่ะ เขาจะบอกว่า ลูกเขาว่าโดนเตะ โดนเบิร์ตเตะ แต่พระองค์ที่ เจ้าของกล้องเนี่ยเขาเห็น เพราะว่าเณรเนี่ย ไป ลักษณะว่าไป ไปเล่น ไปยื้อกระเป๋าเขาก็จะมีกระเป๋าสะพายใช่ไหมเบิร์ตเนี่ยเณรก็ไปยื้อไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เบิร์ตมันก็หงุดหงิดอะ
มีการผลักกันอะไรกันอะไรอย่างนี้

เขาก็ อะไรลักษณะนี้นะ
โดยเรื่องนี้นะคะรักษาการเจ้าอาวาสก็บอกว่า
ครอบครัวของนายเบิร์ตเนี่ยพร้อมที่จะยอมความนะ
ถ้าพระสาธิตศึกและออกจากพื้นที่ไปอยู่ที่อื่นค่ะ
ทีนี้เรื่องการย้ายวัดของพระสาธิต
รักษาการเจ้าอาวาสก็ยืนยันว่าเป็นการย้ายวัดโดยพละการ
เพราะว่าขั้นตอนการขอย้ายวัด
ทางพระสาธิตต้องไปติดต่อวัดที่จะไปจำวัด
แล้วก็ให้ทำหนังสือมายังวัดที่สังกัดก่อน
และถ้าหากมีการรับรู้ระหว่างวัดแห่งใหม่และวัดสังกัดเดิมแล้ว
เจ้าคณะจังหวัดถึงจะเซ็นลงนามให้สามารถย้ายสังกัดได้นะคะ